ส่วนเรื่องต่อไปยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเช่นเคย

คุณเคยฝันอะไรแล้วมันเป็นจริงไหม

ส่วนใหญ่จะเป็นฝันร้ายแล้วกลายเป็นจริง

เพราะว่าชาวบ้านที่กำแพงเพชรเขาฝันว่า
จะเจอตะเคียนแล้วก็เจอจริง
นี่ค่ะสิ่งที่เขาฝันแล้วเขาเจอ
มันคือไม้ตะเคียนแบบนี้
ตะเคียนขนาดใหญ่ยาวสิบสี่เมตรนะ
ชาวบ้านเขาพบลอยอยู่ที่ท่าน้ำหลังวัด
วัดเสมางามอยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลธรรมรงค์

ทำพิธีบอกกล่าวแล้วก็ขนย้ายไม้ตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
เพื่อนำไปรักษาไว้ที่ท้ายวัด
แล้วการเจอไม้ตะเคียนท่อนนี้อย่างที่บอกว่า
มาจากความฝันที่มันกลายเป็นความจริงคุณ
เพราะว่านี่ค่ะพระนพัฒน์อินทปัญโยท่านเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ
มีญาติโยมมาหาแล้วมาบอกว่าฝัน
ฝันว่ามีคนชื่อว่าแม่มณีและแม่ปฐุม
บอกว่าจะมีตะเคียนเนี่ยโผล่ขึ้นจากท่าน้ำหลังวัด
ปรากฏว่าหลังจากเล่าจบอีกไม่กี่วัน
เฮ้ยเจอตะเคียนเนี่ยโผล่ขึ้นมาหนึ่งท่อนจากน้ำจริง

ก็เจออีกหนึ่งท่อนรวมเป็นสองท่อน
ตามที่ในฝันบอกทันทีเลย
ตรงกับที่ชาวบ้านเล่าเด๊ะเลยค่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าความฝันมันจะเป็นจริงขึ้นมาได้
งานนี้เลยสร้างความฮือฮากันทั้งตำบล
แห่มากราบไหว้มาขอพร
มาขออะไรไปฟังกันเองดีกว่า
คนไหนดูก็ขอให้ให้ใช้ได้ทุกคนนะ
ขอได้มาทำบุญกันเนอะสร้างนู่นสร้างนี่กันนะแม่นะมาอยู่กับลูกกับเต้าขอให้ได้ทุกคนทุกคนสาธุ สา ธุ นะคะก็ขอโชคขอลาภนั่นแหละตามความเชื่อของชาวบ้าน สา ธุ
เขาแต่จะได้ไม่ได้ยังไงอันนี้ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสิ่งสำคัญที่สุดถ้าคุณอยากจะรวย อาชีพสุจริตอันนี้ สำคัญมากนะคะการที่ เราจะรวยเราต้องขยันด้วยนะหวังพึ่งโชคพึ่งลาภอย่าง อืม ครับ อา